เทศกิจเกิดอะไรขึ้นทำไมเทศกิจโดนจับล่ะ

จ่ายมาดิจ่ายมาก่อนเดือนละสามพันแบบนี้นั่นแหละ

ก็เขาบอกว่าจะได้ไม่ต้องตรวจจับพรบความสะอาดไง

อยากโดนใช่ไหมเอาใส่ซองมาเดือนละสามพันเดือนละสามพันแบบนี้
เผื่อว่าเวลามีการก่อสร้างแล้วทำนู่นทำนี่ตกหล่น
อ่าทีนี้เรื่องนี้ค่ะตำรวจกองบังคับการ
ป้องกันและปรับปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบอปปปแหละ

อันนี้คือแผนล่อซื้อ
ฝั่งผู้เสียหายคือเขาบอกว่า
เขาเป็นผู้รับเหมานะ เอาซองเงิน เออ
ให้ผู้เสียหายให้ผู้รับเหมาเอาซองเงินหกพัน
มาให้เจ้าหน้าที่เทศกิจในเขตที่สำนักงานเขตดุสิต
แล้วเจ้าหน้าที่เทศกิจรายนี้นะไปติดต่อ
จะเรียกรับผลประโยชน์จะได้ไม่ต้องดำเนินคดีไง
กับไซส์งานก่อสร้างของฝั่งผู้รับเหมาฝั่งผู้เสียหาย
อันนี้อยู่ที่ซอยร่วมจิตเขตดุสิตนะคะ
บอกว่าการก่อสร้างมันมีพวกรถบรรทุกใช่ไหม
เอาอะไรบ้างอะอุปกรณ์ก่อสร้าง
ขนหินดินทรายต่างทำวัสดุตกหล่น
ไหลปลิวมาบนถนนใช่ไหมมันสกปรกใช่ป่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดจ่ายตังค่าดูแลเป็นรายเดือนเดือนละสามพันเนี่ย
เทศกิจของสำนักงานเขตดุสิตจะไม่จับเรื่องนี้
ทีนี้ ฝั่งผู้รับเหมาเองเนี่ย
เขาก็เลยแจ้งไปยังปปชแจ้งไปยังปปทค่ะ
แล้วก็แจ้งเพื่อที่จะนำไปสู่การจับกลุ่มเทศกิจคนนี้
จะขยายผลต่อด้วยนะว่ามันไม่น่าจะแค่นี้ไหม
น่าจะมีผู้ร่วมขบวนการคนอื่นอยู่หรือเปล่า
แล้วเจ้าหน้าที่จากศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการทุจริตกรุงเทพมหานคร
อย่างนางสาวเต็มสิริเนธทัศน์เนี่ยนะคะ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าศูนย์นี้จริงเพิ่งเปิดมาแค่ เจ็ดแปด เดือน
ยังไม่ถึงปีเลยรู้ไหมมีชาวบ้านเนี่ยร้องเรียนเรื่องทุจริตมาแล้ว
กรณีนะ แล้วทั้งหมดนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ โอ้โห
ถ้าเกิดว่า พบว่ามัน เป็นการกลั่น แกล้งการทุจริตกรุงเทพมหานครหรือ สปทก
ก็อาจจะไม่ได้สนใจไม่ได้ดำเนินการ
แต่ถ้าเกิดตรวจสอบเฮ้ยมันแหม่ง เฮ้ย มันมี มูล เอ่อ กรุงเทพมหานครเนี่ย
ถ้าเป็นแบบนั้นจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้
การตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดต่อไป แล้วอย่างกรณีนี้เนี่ยเทศกิจสำนักงานเขตดุสิตนะก็โดนจับกุมตัวเพราะว่าแหมไปไปล่อซื้อกันไงเออเอาเงินใส่ซองก็โดนจับได้นะ คะ ครับ โอ้ นี่แค่หกพันนี่รอซื้อได้เลยนะ